เรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุหกขวบค่ะ
ปั่นจักรยานห่างจากบ้านมาประมาณได้สักประมาณสิบห้ากิโลได้นะคะ

แต่ว่าแม่ค้าขายหมูย่างที่เขาเห็นเขากลัวว่าจะเกิดอันตราย
ก็เลยรับตัวเข้ามาดูแลแล้วถามว่าจะไปไหน
หลังจากนั้นติดต่อตำรวจติดต่อพ่อมารับ
เนี่ยค่ะออกจากบ้านมาด้วยจักรยานหนึ่งคันนะคะ

มีเสื้อผ้ามีกระป๋องแป้งมีรองเท้ามีของเล่น
มีถุงข้าวสารสีแดงแขวนอยู่ด้วยสองข้างแบบนี้ค่ะ
ปั่นออกมานะคะเด็กชายเกริกฤทธิ์ชูยิ้มพาณิชย์หรือว่าน้องธันวา
ออกจากบ้านมาปั่นมาประมาณสิบห้ากิโลเมตรได้
ตอนที่ชาวบ้านเขาไปเจอน้องก็คือช่วงที่กำลังปั่นบนถนนใหญ่
เขาก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายก็ช่วยเอาไว้
ถามว่าจะไปไหนก็บอกว่าจะไปหาแม่เพราะคิดถึงแม่
เก็บเสื้อผ้าใส่ถุงกระสอบแล้วปั่นจักรยานออกจากบ้านมา
เขาก็ถามต่อบอกเรียนอยู่โรงเรียนอะไรชั้นปไหน
เด็กก็ตอบตามภาษาเด็กนะคะบอกอยู่ชั้นล่าง
ตำรวจก็ขำผู้สื่อข่าวก็อดหัวเราะในความไร้เดียงสาของน้องธันวาไม่ได้
คือน้องอาศัยอยู่กับพ่อแล้วหย่ากับแม่มาหลายปีแล้ว
เด็กก็คิดถึงแม่ค่ะก็ปั่นรถออกมาจะไปตามหา
นะคะเนี่ยค่ะพ่อก็ไม่รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่าก็ไม่
รู้ว่าลูกออกมาจะไปหาแม่เนี่ยเอาข้าวสารมาสองถุงแบบนี้นะคะ
เตรียมสัมภาระเสร็จเรียบร้อยเลยปั่นมาสิบห้ากิโล
สุดนะคะตำรวจติดต่อไปที่ครอบครัวแล้วค่ะ
พอพ่อทราบก็รีบมารับน้องกลับบ้านเลยค่ะ
ครับ